คุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะผู้ชายคนนึงขับรถมาค่ะ
เป็นรถเบนส์นะคะคันก็ใหญ่ประมาณนึงนะเขาบอกราคาเนี่ย
เกือบสามล้านบาทครับขับมาอยู่ดีดีไฟลุกพลึบไหม้ทั้งคันเลยนะคะ
ไหม้วอดจนเหลือแต่โครงเลยด้วยซ้ำเคราะห์ดีอย่างหนึ่งเลยตรงที่ว่า
คนขับเนี่ยนะคะเห็นไฟมันโชว์ขึ้นในระบบว่ารถมีความผิดปกติ
เลยหนีรอดออกมาได้หุดหวิดค่ะโอ้โหนี่สภาพรถค่ะ
ไหม้อยู่หน้าปั๊มน้ำมันด้วยนะแล้วไหม้แบบโอ้โห
ไม่เหลือซากเลยค่ะคนขับคือไม่รู้จะยังไงเนี่ยเห็นไหม
เสียงระเบิดด้วย นี่หมดแล้วนะนี่ ทั้งคันโอ้โหนี่
น่ะระเบิดอีกโอ้โหสองล้านเจ็ดเหลือเท่านี้เลยค่ะ
แล้วพุ่งเข้าไปฝั่งปั๊มด้วย ใช่ค่ะเป็นเสียงระเบิดนะคะ
คือโอ้โหคนแถวนั้นตกตกใจกันหมดนะคะแล้วควันก็โอ้โหลอยสูงเลยทีเดียว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยค่ะช่วงประมาณบ่ายนะคะสองโมงครึ่ง
ครับ สพท่าสาราเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีรถเบ้นไฟไหม้หน้าปั๊มน้ำมัน
ริมถนนสายนครศรีธรรมราชท่าสาราก็เลยรีบลงพื้นที่พร้อมกับรถดับเพลิงอบตท่าสารา
แล้วก็มูลนิธิประชาร่วมใจท่าสาราแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ครับ
มาถึงก็สภาพนี้แหละค่ะเห็นพร้อมกันแบบนี้เลย
เป็นเบนท์สีขาวรุ่น ซี สามห้าศูนย์ อี นะคะ ทะเบียน แปดแปดหกแปด กรุงเทพค่ะ
เขาบอกไฟไหม้เร็วมากพยายามจะดับแล้วดับไม่ทันจริงเพราะว่าไฟไหม้อย่างรวดเร็ว
แต่อย่างที่บอกนี่รถดับเพลิงฉีดน้ำแล้วค่ะ
แต่มันขโมงไปหมดเลย มันไม่เหลือแล้วนี่โอ้โหนี่
บอกแล้วว่าเหลือแต่โครงจริงมันไหม้หมดเลยค่ะ
ก็ต้องคุยกับคนขับที่หนีรอดตายมาได้อย่างหุดหวิดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นวินาทีนั้นนะคะ
ครับ คนขับเนี่ยคือนายพานุมาตรพันงามอายุสามสิบสี่ปีนะคะนี่
เขาก็ยืนดูสภาพรถสุดที่รักของเขาเหมือนกัน๑๕นาที
เหลือแต่โครงแบบนี้เลยค่ะครับคุยกับนายพานุมาตรนะคะเขาบอกว่า
เขาเนี่ยวิ่งหนีรอดออกมาได้อย่างหุดหวิดตัวเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจบ้านจัดสรร
ทีนี้ระหว่างทางเขาบอกรถเหมือนไปเหยียบแผ่นเหล็กอะไรสักอย่างกลางถนน
ครับแล้วอยู่อยู่ไฟในระบบไฟในรถมันก็โชว์ว่ารถมีปัญหาค่ะ

จังหวะจอดลงมาดูเนี่ยไฟมันลุกพลึบขึ้นมาแล้ว

แล้วพอมองไปข้างใต้รถตรงหน้าตรงล้อหน้าซ้ายมันมีมันมีควันออก

แล้วทีนี้เด็กแถวนั้นเขาบอกพี่พี่ไปทับเหล็กอะไรมา

บอกเฮ้ยน้องน้องน้องไปน้องไปขอในปั๊มเขาหน่อยไปขอ

ผมก็เลยฉีดลองฉีดก่อน
ปรากฏว่ามันก็เหมือนเหมือนจะดับ

พอเปิดประตูไหนมันไหม้ไป
รถบรรทุก คือตอนแรกหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะหรือว่าระบบไฟมันมีปัญหาหรือเปล่าระบบรถขัดข้องหรือเปล่าเลยเกิดไฟไหม้เขาบอกไม่ใช่
เพราะว่าตอนที่เขาขับมาตอนนั้นเนี่ยเขาบอกเขาตามรถบรรทุกมาคันนึง
วิ่งไม่ได้เร็วมากหรอก แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วเหมือนมันมีแผ่นเหล็กอะ หล่นอยู่กลางถนนแล้วเขาเหยียบทับเขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือนเหยียบทับ
เขาบอกว่าไอ้แผ่นเหล็กนี้มันน่าจะถูกเหยียบแล้วกระเด็นไปกระแทกถังน้ำมันจนรั่ว
เลยทำให้รถของเขาอะไฟไหม้เพราะว่าพอถังน้ำมันแตกรั่วไปโดนระบบไฟเกิดประกายไฟมันก็เลยไหม้พรึบแล้วก็เลยลุกไหม้รวดเร็วแล้วก็มีเสียงระเบิดแบบนั้น
ก็ต้องคืนซาก
รถทั้งหมดให้ขับทางนั้นเขาไปตรวจสอบกันก่อนนะคะ

อยู่ที่ว่าประกันเขารับผิดชอบขนาดไหนใช่ไหม
แต่เดี๋ยวนี้ประกันก็รับผิดชอบเรื่องไฟไหม้เหมือนกันไหมคะ?
ใช่ไหมคงต้องเปลี่ยนคันใหม่อะ

ถ้าประกันจะหาผู้รับผิดชอบก็อาจจะต้องไปดูว่า
อย่างที่เจ้าของรถเขาบอกมีคันหน้าทำแผ่นเหล็กตก